ชาวอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับมีความหวังว่าจะหลุดพ้นจากปัญหาเรื่องของ
ปัญหาภัยแล้งนะครับหลังได้รับพระราชทานอ่างเก็บน้ำจากพระบาทสมเด็จ

ขอให้กรมชลประธานเร่งสร้างอ่างเก็บน้ำเพิ่มในพื้นที่

ติดตามจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
นาข้าวเขียวขจีเมล็ดข้าวที่อุดมสมบูรณ์
รอการเก็บเกี่ยวในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า
ของชาวนาในพื้นที่ตำบลบ้านอ้อนอำเภองาวจังหวัดลำปาง
เป็นเพราะได้รับน้ำธรรมชาติจากหุบเขา

จะมีความมั่นคงของน้ำใช้เพื่อการเกษตรมากขึ้น
หลังจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นายวิรัตสายสืบประธานสภาตำบลในสมัยนั้น
ได้ส่งดีกาถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องมาจากพระราชดำริที่ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ตุ๋ยไซหมอนประชาชนในพื้นที่เล่าว่า
ในอดีตพื้นที่นี้เคยมีปัญหาน้ำไม่เพียงพอ
โดยเฉพาะด้านการเกษตรทำให้ผลผลิตเสียหายเป็นประจำทุกปี
มันน้ำไม่ไม่พอใช้อะไรพวกนี้ บางครั้งก็ทะเลาะกัน
บางรายนี้จะไม่ได้เลยน้ำเพราะมันอยู่ไกลอะไรพวกนี้
ตอนนี้เขาทำแค่อย่างสองอย่างมันก็ไม่พอเนอะ
ตัวนี้ซาบซึ้ง ไม่รู้จะพูดได้ยังไง

อ่างเก็บน้ำแม่อ้อนสองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพัน
สามารถรับน้ำได้ สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร
มีพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ไร่

มีทางเลือกในการเพาะปลูกพืชอื่นๆที่มีมูลค่ามากขึ้น
ชาวบ้านที่นี่จึงรู้สึกทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างหาที่สุดไม่ได้
เพราะแหล่งน้ำนี้เปรียบเสมือนต้นกำเนิดชีวิตใหม่
ให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกลอย่างแท้จริง
เช่นเดียวกับชาวบ้านที่ตำบลแม่ตีบจังหวัดลำปาง
ก็เล็งเห็นความสำคัญของการสร้างอ่างเก็บน้ำ
เพราะพวกเขาเคยเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมเฉียบพลันในหน้าน้ำ
และปัญหาภัยแรงในฤดูแรง
ทุกปีต้องเสียค่าน้ำมันสำหรับสูบน้ำเพื่อทำการเกษตร
เกือบ หนึ่งหมื่น บาทต่อรอบการผลิต
จึงอยากให้กรมชลประทานช่วยสร้างอ่างเก็บน้ำแม่ตีบขึ้น
เราอยากได้อ่างเพราะถ้าอ่างเกิดขึ้น
เราจะมีน้ำใช้ในการเกษตรเยอะเนาะ
เพราะเราก็จะไม่ได้ซื้อน้ำมันไง
เราก็มีเงินมั่งเงินต้นทุนเก็บ
ในการสร้างอ่างเก็บน้ำจำเป็นต้องใช้พื้นที่ทางการเกษตร

หนึ่งในนั้นเป็นพื้นที่ทางการเกษตรของเสาแสนเทพ
วัย ห้าสิบสาม ปี จำนวน สามสิบ ไร่
สาวบอกว่าที่ดินเหล่านี้เมื่อนำไปสร้างอ่างเก็บน้ำ
ก็จะไม่เหลือที่ดินทำกินแม้แต่แปลงเดียว
แต่ก็เต็มใจที่จะให้สร้างอ่างเก็บน้ำ
เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม
ขณะที่นักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการยืนยันว่า
พื้นที่เกษตรเหล่านี้แม้จะเป็นพื้นที่ป่าสงวน

ก็ต้องจ่ายเงินเยียวยาให้ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของราคาประเมิน
คือในเรื่องการเวนคืนนะครับเราเราต้องเรียกว่าการชดเชย
เพราะว่าการเวนคืนจะต้องเป็นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์

ฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จะเป็นสปก.แล้วเนี่ยหรือป่าสงวนเนี่ย
กรมชลประทานเนี่ยสามารถจ่ายค่าชดเชยได้
เพราะว่าเรามีมติคอรมอเอาไว้เมื่อปี
ว่าเราสามารถจ่ายค่าชดเชยในพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ได้นะครับ
ถึงแม้ว่าเป็นสปก.เราก็สามารถจ่ายค่าชดเชยได้นะครับ
สำหรับการสร้างอ่างเก็บน้ำแม่ตีบ
จะช่วยเพิ่มการกักเก็บน้ำจากเดิม ยี่สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี
เป็น ห้าสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี
มีพื้นที่ได้รับประโยชน์ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ไร่
โครงการนี้อยู่ระหว่างการศึกษาวิเคราะห์
ที่คาดว่าจะศึกษาแล้วเสร็จในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน
และเริ่มก่อสร้างได้ในปี สองพัน
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน